ยี่ห้อนี้คุณผู้ชมครับพูดได้เพราะมันอยู่ในข่าวด้วย
ี่ห้อพญานาคหลายคนบอกว่าเอ๊ะมันกินแล้วเมาเหรอ
คือจะมีรูปแบบหนึ่งจะเป็นลักษณะขวดใหญ่กว่าขวดเครื่องดื่มชูกำลังหน่อย
จะเป็นลักษณะของเครื่องดื่มสมุนไพร
เครื่องดื่มสมุนไพรคุณผู้ชมเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับ
โอ้โห คนเมาก็ก็น่าสนใจ แต่เมาได้ขนาดนี้เลยเหรอ แต่ไม่ได้ดื่มเหล้า อ๋อแต่ดื่มไปตัวนี้แทน
พญานาค ขอโทษทีขอเบอร์ เบอร์ว่าว่าว่าว่าจะไปจังหวัดชัยภูมิ โอ้โห เป็นผู้ชายแต่งกายคล้ายพระเอาไว้ก่อนก็แล้วกันนะนะครับ
ตำรวจสพเมืองเลยเข้าตรวจสอบอ้าวตำรวจบอกพระครับ
แต่อาการคล้ายคนเมาแล้วกันนะคล้ายคนเมาอยู่ที่สถานีขนส่งผู้โดยสารกลางเมืองเลยครับ
คุณผู้ชมครับตรวจสอบพระรูปนี้นะครับที่สภาพคล้ายคนเมาเนี่ยจับใจความได้ว่า
ท่านซื้อเครื่องดื่มพญานาคมาหกขวดดื่มไปแล้วสองขวดกำลังจะกลับชัยภูมิ
ตรวจสอบในย่ามไม่พบใบสุทธิครับแล้วจำไม่ได้ว่าอยู่วัดไหนนะตอนนั้นท่านจำไม่ได้
พบเพียงสมุดบัญชีระบุชื่อพระวิชัยครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสองทุ่มเมื่อวานนี้
คุณผู้ชมตำรวจได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่าเจอคนเมาไม่ได้สตินอนตกเก้าอี้อยู่
ในท่ารถนครชัยแอร์ ไปตรวจสอบก็พบว่าพระรูปนี้เมาแบบในคลิปที่คุณผู้ชมเห็น
นายอานบเมืองสมบูรณ์นะครับอายุห้าสิบเก้าปีพนักงานขายตั๋วเล่าบอกว่า เมื่อช่วงบ่าย
พระรูปนี้มาซื้อตั๋วบอกว่าจะกลับชายภูมินะครับ
จะขอไปจำวัดก่อนก็คือจะไปนอนก่อน
แล้วเดี๋ยวทุ่มจะกลับมาพระรูปนี้นะครับ
อยู่ในสภาพที่เมาแล้วโวยวายพนักงานว่าทำงานช้าด้วยนะ
พอท่านโวยวายเสร็จครับพระรูปนี้ก็ลงไปนั่ง
แล้วเกิดตกมานั่งกลิ้งลงกับพื้น
จากนั้นก็ลุกขึ้นยืนแล้วล้มลงอีก
แล้วโวยวายว่าถูกพนักงานผลักจนล้ม
เขาก็เลยโทรแจ้งตำรวจนะครับเพราะเห็นว่าท่านเมามากแล้วโวยวายไม่ได้สติ เบื้องต้นตำรวจสภ.เมืองเลยนะครับพาตัวพระขึ้นรถกระบะสายตรวจนะครับไปสงบสติอารมณ์ที่โรงพักรอให้หายเมาแล้วเดี๋ยวจะพากลับวัดไปศึกซะก่อนครับคุณผู้ชมครับ